ทางด้านของพันธ์ตำรวจโทวิรสักคงเพชรอดีตตชดสี่สามสี่พัทธลุง
คนนี้เล่าน่าสนใจมากเกี่ยวกับเรื่องของการจับกลุ่มเสียแป้ง
ณวันนั้นนะ ณวันที่เสียแป้งออกมาแฉ
เป็นหนึ่งในตำรวจชุดจับกลุ่มที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
นี่ไงเพราะฉะนั้นอย่างนี้ถ้าเกิดเขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาต้องรู้ที่มาที่ไปแล้วก็ต้องฟังเขาแหละ
พันธุ์ตำรวจโทวิรสักคงเพชรนะฮะเล่าให้ฟังบอกว่า
เริ่มจากกรณีที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มนายอัตชัย
เลื่อนแป้นเครือข่ายยาเสพติดที่จังหวัดสุราธานี
แล้วสืบสวนขยายผลจนทราบว่าเจ้าของยาเสพติดคนสำคัญ
คือนายต้นพม่านะครับนี่สองคนแล้วนะ
ซึ่งข้อมูลการแชทระหว่างนายอัตชัยกับนายต้นเนี่ย
มีการระบุผู้รับยาเสพติดคือนายบอย นี่คุณนายบอยนะฮะ
คุณผู้ชมติดตามข่าวเสียแป้งจะรู้แล้วบอยเป็นใครเดาถูกนะฮะ
ในบิญญาระบุว่านายต้นซื้อขายยาบ้ากับนายบอยแปดร้อยห้าสิบมัตต์
มัดละ หนึ่งแสนเมตร รวมเป็นเงินกว่า สิบสาม ล้านบาท
มีการจ่ายไปแล้วนะฮะสองล้านเก้าค้างจ่ายอยู่สิบล้านกว่าบาท
โดยนายต้นให้นายอัธชัยไปทวงค่ายาที่เหลือสิบล้านกว่าบาท
นี่คุณบินนี้นะฮะ เมื่อจับกลุ่มนายอัตชัยได้ฮะ
ตำรวจก็เลยขยายผลติดต่อนายต้นซึ่งเป็นเจ้าของยาบ้าตัวจริง
เพื่อขยายผลจับกลุ่มต่อ นายต้นให้เบาะแสแบบนี้ครับ
ว่านายบอยเนี่ยเป็นคนนำยาบ้าทั้งหมดไปตำรวจจึงไปจับกลุ่มนายบอย
ที่บ้านพักจังหวัดพัทธลุงและมารู้ว่านายบอยก็คือ
นายสิทธิเดชทรงเดชะหรือว่าจรวดนั่นเองนะครับ
หรือว่านายจอจานบางสื่อยังบอกเสนอว่าเป็นนายจอจาน

และนายจรวดโทรไปหาใครฮะโทรไปหาอัยการบ่อใบไม้
เพื่อให้ลูกน้องนำยาเสพติดมาคืน ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงฮะ
เสียแป้งพร้อมกับพวกกว่า ยี่สิบ คน แสดงตัวว่าพวกเขาเนี่ยเป็นตำรวจ
แล้วก็ไปล้อมฮะล้อมตำรวจจริงคุณ ล้อมตำรวจจริง
โดยตอนนั้นเสียแป้งบอกไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริง
คิดว่าเป็นแก๊งยามาจับตัวนายจรวดไปไปล้อมเสร็จบอกอย่าขยับ
ตอนนั้นตำรวจจริงทั้งตกใจและงงว่าทีมของเสียแป้งเนี่ยมันเป็นตำรวจชุดไหนกันแน่
ทีนี้ตำรวจจริงก็เลยแสดงบัตรให้ดู
ทีนี้ทางเสียแป้งรู้ว่าฝั่งนั้นเขาเป็นตำรวจจริง
ที่กำลังล่อซื้อขยายผลเรื่องของยาเสพติดอยู่นะครับ
เสียแป้งจึงหันไปที่นายจรวดแล้วบอกไหนลูกพี่มึง

บอกว่าพวกโจรมาชิงตัวมึงไปไงถ้ารู้ว่าเป็นตำรวจจริงเนี่ย

นายจอ ไปชิงตัวไปชิงตัวไปชิงตัว
ตอนนั้นนายจอนะได้แต่วิ่งหนีแล้วก็แย่งปืนจากชุดจับกลุ่ม
หรือว่าแย่งปืนจากตำรวจจริงเพื่อจะยิงต่อสู้

เสียแป้งห้ามนายจรวดแล้วนะแต่นายจรวดไม่ฟัง
ยิงใส่เจ้าหน้าที่บาดเจ็บที่ขาหนึ่งนาย
ที่ทั้งหมดรวมถึงเสียแป้งก็จะหลบหนีไป

เรื่องนี้น่าสนใจมากนะฮะเสียงจากปากคำพูดจากปากของชุดจับกลุ่มในครั้งก่อนเนี่ยนะฮะ
แล้วมันไปพ้องกับกรณีที่เสียแป้งเนี่ยเปิดใจพูดในคลิปทั้งสองคลิปนะครับ
คุณผู้ชมฮะทางด้านของคุณชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีนะ
ก็มีการไปพูดเรื่องของเสียแป้งในงานหนึ่ง

ท่านชวนเนี่ยไปงานสมาคมชาวปากใต้ค่ะแล้วก็เลยได้พูดเรื่องนี้นะคะบนเวทีด้วย
ว่าช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาคือจริงก็พยายามประสาน
พี่น้องชาวพัทธลุงที่เขารู้จักเสียแป้งเนี่ยอยากจะให้เสียแป้งเนี่ยช่วยบอกให้เขามามอบตัว
เพราะข้อมูลต่างที่มีการเปิดเผยมาออกมาในคลิปสองคลิปเนี่ย
มันไปกระทบคนหลายคนหลายกลุ่ม ถ้าเกิดมอบตัวมันก็จะได้เป็นประโยชน์ ครับ
ความจริงจะได้ปรากฏใครทำผิดก็ต้องรับผิดชอบ
ฟังเสียงท่านอดีตนายกเลยค่ะ
พี่น้องเทพัทลุง เทพ่อรู้จัก แป้งนานูน ว่าให้ช่วยบอกญาติแกกันและ ให้มอบตัว ผมไปร่วง เพราะว่าข้อมูล ที่แกเปิดเผย มันอาจจะทำให้ไปถึงคนบางคน
เดี๋ยวก็ไปทำไรที่เป็นวิสามัญฆาตกรรม
นี่นายหัวชวนนะฮะก็พูดบนเวทีเลยกรณีเสียแป้งนะครับ
ส่วนทางด้านของนายนิพิษอินทรสมบัติอดีตรอง
หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมว่ายังไงบ้างนะครับ
บอกว่าจริงแล้วเสียแป้งยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะ
กว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด
เพราะกรณีการที่เสียแป้งถูกควบคุมในเรือนจำเนี่ย
จริงต้องรอสารในการพิพากษานะครับ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเสียแป้งถึงไม่ได้ประกันตัวนะครับ
ส่วนคลิปวีดีโอเป็นการเรียกร้องความยุติธรรมของเสียแป้ง
ซึ่งเรื่องนี้ทำให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นใคร
ต้องการความยุติธรรมจึงมีคำกล่าวว่า
ความอายุติธรรมเลวร้ายกว่าความตาย
มนุษย์จึงต้องต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนั่นเองนะครับ
ฟังเสียงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
เป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีอยู่นะครับเขาเรียกร้องความยุติธรรมไม่ใช่ว่าเราจะรับฟังเขาไม่
ได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดและก็พาดพิงถึงไม่ว่าจะเป็นตำ
วจก็ดีจะเป็นอัยการก็ดีจะเป็นใครก็ตาม ส่วนราชการหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบต้องดำเนินการนะครับแล้วก็แถลงให้ประชาชนทราบว่าบุคคลที่เสียแป้งก็พาดพิงถึงนั้นได้มีส่วนในการกระทำความผิดจริงหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่ที่เราต้องต้องเปิดเผยออกมาไม่งั้นมันจะคลุมเครือกันอย่างนี้ครับ
นี่นะครับก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของทั้งสองท่านนะครับ
คุณชวนหลีกภัยและคุณนิพิษอินทรสมบัตินะฮะ

เมื่อวานนี้ใครได้ดูเปิดปากกับภาคภูมิ

เมื่อวานนี้ทนายของฝั่งเสียแป้งมา
รวมถึงอีกฝั่งหนึ่งที่มาก็คือ
ดรธนกิจจิตอารีรัฐผู้ช่วยรัฐมนตรี
ประจำรองนายกรัฐมนตรีคือมาออกรายการเลยนะ

คุณยังเป็นทนายของเสียแป้งอยู่

ทนายบอกว่าถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นทนายเสียแป้งอยู่
ใช่แล้วที่จะให้ดูนะ
เขามีการส่งมอบหนังสือ
คือเสียแป้งส่งมอบพยานหลักฐานต่างหนังสือ

ผ่านทาง คุณ ธนกิจ ดรธน กิจ เป็นคนรับมอบคือใน ช่วงที่ไล่ไป นะครับ
แล้วก็มอบกันกลางรายการนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศค่ะนี่ตอนที่ลุกออกไป

ก็มีทนายเสียแป้งคือว่าที่ร้อยตรีชัชวานบำรุงวงนะคะ

แล้วก็ดรธนกฤษจิตอารีรัฐผู้ช่วยรัฐมนตรี

เพราะว่าเสียแป้งเนี่ยคุณผู้ชมได้เห็นแล้วแหละ

ทนายชัชวานทนายเสียแป้งเนี่ยนะ
ขอออกไปรับหนังสือร้องเรียนของเสียแป้ง
อยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้จังเลยค่ะ

ผมขออนุญาตไปรับเอกสารก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ

น่าจะเป็นเอกสารที่ที่ได้คุยไว้นะครับ
นี่ครับเป็นเอกสารเอกสารนี้ครับ
เป็นเอกสารปิดผนึกฮะคุณครับ
ที่พี่บอกว่าเสียแป้งจะให้ญาติส่งส่งมาให้เนี่ย ครับครับ น่าจะเป็น

ได้ครับได้ ได้นะเมื่อกี้เห็นไปแวบแล้วด้วย
เรื่องส่งมอบพยานหลักฐาน
และหนังสือร้องขอความยุติธรรม

รองนายกรัฐมนตรีนายสมศักดิ์เทพสุทิน

ร้อยตรีดรธนกิจจิตอารีรัตน์
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

กรณีผู้ต้องขังชายชาวลิตทองด้วง
วงเล็บเสียแป้ง อ้างถึงนี่คืออะไรพี่อ้างถึง ครับครับ
อ้างถึงก็ น่าจะเป็นกรณี อ้างถึง เรื่องนี้ ก็เป็นหนังสือเขาสิ
น่าจะเป็นหนังสือน่าจะถ้าอย่างนี้อ้างถึงก็น่าจะเป็นเคสของตัวเสียแป้งเอง
เคสเสียแป้งแน่แต่แต่เสียแป้งจะส่งเองเลยหรือว่าญาติพิมพ์ให้หรืออะไรยังไง ก็แล้ว

คงไม่ไม่ไม่ขอแกะ เพราะเพราะว่าอ๋อเขาถึงเขาถึงท่านนายกถึงท่าน รองนายก ไม่ได้ถึงผม ไม่ได้
ท่านสมศักดิ์แล้วก็ผ่านท่านธนกิจ ครับครับครับโอเคเดี๋ยวผมผมรับเรื่องนี้ไปตรวจสอบก่อน ครับ โอ้เนี่ยคุณผู้ชม เป็นการรับมอบกันในรายการ

แต่ที่สำคัญเส้นทางของเอกสารในซองนี้จะไปถึงตรงไหน
เพราะว่าเมื่อกี้พี่อุ๋ยถามแล้วไงว่าคือญาติเสียแป้งพิมพ์เหรอ
แล้วคือยังไงไปส่งมอบให้หรือเสียแป้งสั่งหรือยังไง
แล้วก็นี่เขาถึงนายกรัฐมนตรีนะ
ดังนั้นพอมีข้อความข้างหน้าแบบนี้นะคุณบุ๊ค
คือก็ต้องขออนุญาตท่านก่อนอันนี้คือดรธนกฤษบอกนะ
แต่ยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาแล้วต้องเปรียบเทียบรายมือด้วยนะ
ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นลายมือใช่ลายมือเสียแป้งไหม
หรือพิมพ์มาแล้วเขาต้องการขอร้องเรื่องอะไร
ถ้าเป็นสิ่งที่ดำเนินการได้จะแจ้งไปยังทนายอีกทีนึง
รอติดตามในรายการเปิดปากนะฮะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอฟังเสียงดรธนกฤษนิดนึงนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ อ้างถึง
ใครที่ทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ
ใครที่เกี่ยวข้อง ก็ต้อง เรียกมา รับทราบข้อกล่าวหาทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่
ชั้นนี้ก็คงจะต้องไปอยู่ในเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในหนังสือฉบับนี้เนี่ย

นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามอบตัวซะนะครับ
ความปลอดภัยคุณจะได้มีมากขึ้น

คนที่ตอนนี้รับรู้แล้วว่าคุณอยู่ที่ไหนอย่างไรเนี่ย
หรือว่าเขาอาจจะมีการตัดตอนทุนก็ได้
ดังนั้นผมเชื่อว่ากลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

ซึ่งคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ก็ถามทนายชัชวาน
ทนายของเสียแป้งเหมือนกันว่าได้ติดต่อเสียแป้งไหม
ทนายชัชวัลบอกแบบนี้ผมเองติดต่อไม่ได้

ที่ออกมาเคลื่อนไหวเป็นเพราะว่าญาติของฝั่งเสียแป้ง

เอกสารนี้ก็ได้มาจากญาติของเสียแป้ง
ต้องแล้วก็เลยถามไงว่า

บอกเอาจริงตัวผมเองก็ไม่รู้
ทนายบอกนะก่อนหน้านี้เคยคุยกับเสียแป้ง
คือเสียแป้งเองแป้งนาโนตเองก็กังวลเรื่องความปลอดภัย

ก็อยากจะสื่อสารถึงแป้งนาโนตผ่านทางไทยรัฐทีวีเลยนะ
ว่าทุกอย่างล้วนมีความชัดเจนในตัวของมัน
เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ทนายยังบอกเลยให้มา มอบตัวจะได้สู้คดีต่อนะคะ วันนี้ผมก
กรณีของเสียแป้งนาโนก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะฮะ